สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิ ว สวัสดี ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เจอกับเชอรี่เช่นเคยนะคะ
มาถึงปุ๊บวันนี้ก็ดราม่ามาเลยค่ะเรื่องแรกของเรานะคะ
โอ้โหน้ำตาแตกกันเลยค่ะ น้ำตาแตกน้ำตาซึม
เลยเมื่อวานนี้หลังจากที่ทราบผลในเรื่องของการเกณฑ์ทหารเมื่อวานนี้
ของคุณชินชินวุฒินั่นเองหลังจากที่หมดสิทธิ์ผ่อนผัน
และท้ายที่สุดก็คือต้องเข้ารายงานตัวแล้วก็รับราชการทหารทันทีนะคะ
พอทราบเรื่องปุ๊บน้ำตาก็ไหลทันทีค่ะ
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวนะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลังจากที่เข้า คัดเลือกทหารกองเกิน
ของสองนักแสดงหนุ่มชินชินวุฒิและบูมกิตกล้องเมื่อวานนี้
ปรากฏตามหน้าสื่อมีประเด็นขึ้นมาทันที
ในส่วนของนักแสดงวิกหมอชิดเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก
กับการตัดสินใจพักงานในวงการบันเทิงชั่วคราวนะคะ
บูมเนี่ยขอสมัครเข้ารับราชการทหารในสังกัดทหารอากาศผลัดหนึ่งค่ะ
ขณะเดียวกันที่ชินชินวุฒิเนี่ยซึ่งก็ถูกตัดสินให้เข้ารับราชการ
สังกัดมณฑนฐานบกที่ สิบเอ็ด ผลัด หนึ่ง
กลับตกเป็นเป้าโจมตีของชาวเน็ตอย่างหนักค่ะ
เมื่อเจ้าตัวนั้นไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้
ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงความรู้สึกที่เป็นเกียรติ
ที่ได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายไทยรับใช้ชาติ
แต่ก็อดเป็นห่วงเรื่องทางบ้านไม่ได้
เขาบอกว่าเป็นห่วงคุณแม่แล้วก็เป็นห่วงน้องสาวนั่นเอง
เพราะว่าตัวเองเป็นเสาหลักในการหารายได้จุนเจือครอบครัวค่ะ
ก็ต้อง cancel หน่อยครับ จริงมีละครเพิ่งเข้า
มาอีกสองเรื่อง ละครสองเรื่องคือยังไม่ได้ฉากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้ฉากเอ้ยยังไม่ได้ถ่ายทำ แล้วงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หนังอีกเรื่องหนึ่ง คือที่ร้องไห้ไม่ใช่
เพราะว่า เพราะว่าไม่อยากเป็นไม่ใช่อะไรนะคือถ้าไม่ได้เป็นเสาหลักครอบครัวไม่ ไม่สนเลยอะ มาเต็มขนาดนี้
วางมือบนบ่าน้ำตาก็ไหลว่ะเขาว่ากันอย่างนี้ เออเขาบอกว่าแห มเขาต้องเป็นเสาหลักครอบครั

ตัวเองเนี่ยงานก็เยอะงานเยอะก็จริง
น้องสาวชินเองก็เป็นดาราก็มีเงินนี่จะเป็นห่วงอะไรคนอื่นลำบากลำบลกว่าชินตั้งเยอะอัน

บางส่วนก็สงสารเพราะว่าโอ้โหร้องไห้ขนาดนี้ก็
เขาอาจจะไม่ทันตั้งตัวคุณชินอาจจะแบบคิดว่าโอ้โหรอดแน่อืม
เพราะว่าบาดเจ็บที่ขอมือมาอะไรแบบนี้นะ
ไม่ได้เตรียมตัวเตรียม ใจมา ไม่ได้เตรียมใจแล้วก็ตกใจไง
แล้วเขาไม่รู้ ว่าเกณฑ์อาหารเราต้องยังไง ใช่

แต่ท้ายที่สุดแล้วนะชินเองก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เทไปหนักที่บอกว่ากลัวการรับใช้ชาติก็ร้อนถึงชินเองแหละ
ก็เลยขอโพสต์ภาพข่าวจากอินสตราแกรมไทยรัฐนะคะ
รีโพสต์แล้วก็ขอขึ้นข้อความชี้แจงอีกครั้งใน ไอ จี บอกว่า
ผมขอชี้แจงนะครับผมไม่ได้ร้องไห้เพราะต้องเข้ารับราชการเป็นทหาร
และใช่ครับผมโดนกรณีหลีกเลี่ยงเมื่อสามปีที่แล้ว
เพราะว่ามีข้อผิดพลาดเรื่องคิวและผมก็รับผิดชอบเอง
เพราะว่าฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมก็รับผิดชอบเช่นกัน
ภูมิใจครับที่ได้เป็นเพราะครอบครัวทั้งฝั่งคุณพ่อและคุณแม่
ก็เป็นครอบครัวทหารทั้งคู่ เหตุผลที่มีน้ำตาเนี่ยเพราะว่าผมเป็นห่วงที่บ้านครับ
จากว่าผมมีความรับผิดชอบในการเป็นเสาหลักของครอบครัว
เลยมีความเป็นกังวลในเรื่องของชีวิตคนข้างหลัง
หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจตรงกันนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมและครอบครัวค่ะ
ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ออกไปก็มีชาวเน็ต
ก็มาให้กำลังใจชินชินวุฒิเยอะเลยทีเดียวนะครับ
บอกว่าเข้าใจแหละปัญหาแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
แต่ละครอบครัวมีพื้นฐานครอบครัวในการเป็นอยู่ดูแลกันไม่เท่ากันนั่นเอง
อย่าวิพากษ์วิจารณ์กันเจาะลึกในเรื่องแบบความรู้สึกลึกในใจกันเลย

ก็ถูกเปรียบเทียบกับนักแสดงคนอื่น
มันมาเป็นจังหวะพอดิบพอดี